ส่วนตายินวัยแปดสิบปีที่หลงป่าอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูผายนที่มุกดาหาร
ใกล้ใกล้กับบ้านกกอกอะค่ะ วันที่แปดแล้วนะคะกับการค้นหานะคะ ครับ
ภารกิจหลักก็คือค้นหาตายินแต่มันมีเรื่องคู่ขนานกันมาก็คือกรณีลุงพล
กับกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ไปช่วยหานั่นแหละแต่ระหว่างการช่วยหาที่เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ว่าเหมือนกับลุงพลก็ไปตำหนิเจ้าหน้าที่ไปต่อว่าเจ้าหน้าที่จนมันมีเรื่องดราม่ากัน
จนถึงขั้นญาติของตายินเชิญออกไปบอกว่าถ้าช่วยหาก็ช่วยหาดีดี
มาตำหนิเจ้าหน้าที่เลยอะไรแบบนี้หรือว่าจะสร้างคอนเทนต์ทำยูทูปหรืออะไรก็ตามแต่
กลายเป็นว่าวันนี้ลุงพลก็ไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้เข้าร่วมนะคะ
ทีนี้ค่ะเรามาช่วยกันหาตายินดีกว่า
คุณตามณียินวิเศษศรีหรือตายินอายุแปดสิบนะคะหลงป่าในอุทยานแห่งชาติภูผายน
ก็ช่วยกันหาต่อเนื่องเป็นวันที่แปดแล้วคนที่ไปช่วยกันเนี่ยเป็นร้อยนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน สามสิบเจ็ด นาย เจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น สาม นาย
ทหารกองพันธหารราบที่หนึ่งจังหวัดสกลนครแปดนายกู้ภัยสิบเจ็ดนาย
ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดมุกดาหารอีกแปดนายชาวบ้านในพื้นที่อีกยี่สิบสามคน
นี่ค่ะเขามาช่วยกันตามหาตายิน แบ่งกำลังเป็นเก้าชุดนะคะ

ทันสักทีเพราะเราเป็นคนตามหาแล้วแกก็เป็นคนหนีหนีไปเรื่อย นี่นะคะทุกคนก็ยังมีความหวังว่าจะเจอจะเจอตายินนะคะกลิ่นที่ลอยมาก็ยังบอกไม่ได้ว่าคือกลิ่นอะไร
ทีนี้ค่ะประเด็นดราม่าเรื่องลุงพลกับกลุ่มยูทูบเบอร์ค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าลุงพลก็ไปช่วยนั่นแหละ
แต่ระหว่างการช่วยเนี่ยกลายเป็นว่าไปตำหนิเจ้าหน้าที่ครับ
ทางหลานของตายินก็เลยบอกว่าก็เข้าใจนะว่าทางลุงพลกับกลุ่มยูทูบเบอร์ก็มีความตั้งใจดีที่อยากจะมาช่วยก็ยินดี
ยินดีจะให้มาช่วยคือคนยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดีแหละมันก็ยิ่งช่วยได้แต่ขออย่างเดียว ขอให้อยู่ในกรอบการดูแลของเจ้าหน้าที่
เพราะถ้าลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์ขึ้นไปช่วยแล้วเกิดปัญหาพลัดหลงบาดเจ็บหรืออะไรมันก็จะยิ่งเป็นอุปสรรคในการค้นหา
เมื่อวานเนี้ยที่ถึงขั้นไปเชิญลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์ออกนอกพื้นที่อะ บอกตรงๆเลยว่าเมื่อวานอะโมโหมากโมโหจริงๆเพราะว่าจู่ๆทางกู้ภัยเขาวงจะถอนทีมกลับเลยอะ
จะถอนทีมเพราะลุงพลเนี่ยไปต่อว่าเขา คือหลานบอกว่าผมก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะนะ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ เขาจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เชี่ยวชาญมากกว่าเลยต้องเลือกเจ้าหน้าที่ อืม ครับ
เชิญลุงพลกับยูทูบเบอร์ออกไปก่อนก็น่าจะดีกว่าจะได้ไม่มีการปะทะอะไรกันได้ไม่มีประเด็นดราม่าอะไรกัน
ผมยินดีครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนครับไม่ว่าจะเป็นใครตอนนี้ผมต้องการคนมาช่วย ถ้า ใครจะมาผมไม่ปฏิเสธเลยเพราะมันเป็นน้ำใจครับผมก็ขอไว้อันนึงก็คือ ถ้ามาช่วยแล้วมันเกิด
เหตุการณ์ทะเลาะกันหรือว่าเกิดเหตุการณ์ อ่าก็คือว่ากันไปว่ากันมาอย่างเงี้ยผมก็เมื่อวานเนี้ย
พูดเรื่องเมื่อวานนั่นแหละผมก็ผมก็ตัดสินใจก็คือตัดสินใจทำใน

ผมมาอยู่ข้างบนไงแล้วผมรู้แค่ว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะถอนกำลังเพราะมันมีการมันมีการอ่า
ต่อว่าใช่มันมีการต่อว่าเจ้าที่กู้ภัยเขาจะถอนกำลัง
ผมก็ไม่รู้หรอกเหตุการณ์ข้างล่างเป็นยังไงนะฮะ
แต่ก็ยอมรับว่าผมก็มีอารมณ์กับคนมันเหนื่อยอะพี่
ถ้าเขาจะมากับทีมงานกับเอฟซีกับอะไรผมยินดีมาก
เพราะว่ายิ่งเยอะมันยิ่งเป็นประโยชน์กับผมผมไม่ได้อะไรกับใครเลย

ที่ผมพูดตั้งแต่วันแรกเลยผมอยากเจอตาผมแค่นั้นเองครับ
ส่วนความคืบหน้าในการค้นหาวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ
นอกจากการเดินปูพรมค้นหาแล้วเนี่ยค่ะ
ทหารกองกำลังสุรสักมนตรีก็นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินด้วยค่ะ
นี่นะคะ ค้นหาทางอากาศ รัศมี สามสิบ ตารางกิโลเมตร
ก็อาศัยแรงลมของเฮลิคอปเตอร์ค่ะก็จะพาดใบไม้บนเขา
มันก็จะแหวกออกก็จะง่ายต่อการมองเห็นนะคะ
พลตรีบุญศิลป์พัดกลางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีบอกว่า
อุปสรรคสำคัญเลยก็คือบนอุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ
ต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะคะ ต้นไม้ใหญ่แล้วมันมันทึบอะ
ดูสิคะคือต้นไม้ใหญ่มันค่อนข้างเยอะ
ส่วนการเดินเท้าถามว่าเจออะไรที่เป็นเบาะแสบ้าง
ก็เจอหมวกไหมพรมปลอกหวายก้นบุหรี่เนี่ย

ตอนนี้การค้นหาภาคพื้นดินก็พยายามอย่างเต็มที่
แล้วก็จะใช้เทคโนโลยีทางทหารนะคะ
โดรนตรวจจับความร้อน
ก็เดี๋ยวจะหารือกันอาจจะนำมาช่วยด้วยนะคะ
ช่วงเช้าช่วงเช้าอากาศดีก็
เราก็วิเคราะห์ว่าคุณลุงอาจจะมาอยู่ตรงที่โล่งหน่อย

ประมาณเกือบสองชั่วโมงครับไม่เจอ
นี่อุปสรรคว่ามัน ป่าป่าทึบด้วยครับ
ส่วนน้องสาวของตายินค่ะนางเนชนกอายุ
บอกว่าตอนนี้ทางญาติก็ยอมรับว่าโอกาสมันน้อย
เขาก็หวังว่ายังไงก็ขอให้เจอเจอแบบไหนก็ได้ขอให้เจอ
เพราะว่าก็แปดวันแล้วนะคะตายินก็อายุเยอะแล้วด้วยอายุแปดสิบ
ก็เข้าใจว่าความเป็นไปได้มันก็น้อย
ที่จะเจอในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่
แต่ก็ขอให้เจอร่างตายินก็ยังดีค่ะ
อยากจะเจออยู่ในสภาพไหนเรารับได้ค่ะเรารับได้
แต่ว่าจะเราหวังว่าแกยังมีชีวิตอยู่ไหม
แม่บอกก็แม่บอกว่าเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เนอะค่ะมันนานเกินไป
เพราะคนเราถ้าไม่กินข้าวสักถ้าคนป่วยเนอะนอนเฉย
มันก็อยู่ได้อยู่สี่ห้าวัน
อย่างนานก็เจ็ดวันแต่นี่แกวันที่แปดที่เก้าแล้วนะคะ
การค้นหาล่าสุดเนี่ยค่ะก็ยุติไปชั่วคราวตอนหกโมงเย็นนะคะ
แล้วก็ประชุมกันที่ศูนย์อำนวยการ
วางแผนว่าพรุ่งนี้จะเอายังไงกันต่อ
ประธานกู้ภัยหมื่นหินจุดเขาวงนายชนะวุฒิอุทโธ
ก็มีการสดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
คือที่มีการสดผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยมันเป็นประเด็นดราม่า
ที่เกิดขึ้นกับลุงพลและยูทูบเบอร์ด้วย
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะลองฟังทางกู้ภัยเขาดูค่ะ
คือผมได้สอบทีมงานผมแล้วว่าเป็นความจริงหรือไม่อย่างไร
ก็ได้คำตอบมาว่าไม่ได้มีคำกล่าวใดนะฮะ
ที่บอกว่าการค้นหาของยูทูบเบอร์ของทีมของ คุณพลเนี่ย
ไม่ดีก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ขอให้อยู่ในกรอบรูปแบบ
และได้รับการอนุญาต จาก ประธานศูนย์นั่นก็คือท่านนายอำเภอเสียก่อน
เพราะในการขึ้นไปค้นหาของท่านโดยที่ท่านไม่ได้เคยเคยผ่านการอบรมอะไรมาเลยเนี่ย
ท่านขึ้นไปบนภูเขา

ขนาดคนในพื้นที่ยังหายได้
ท่านบอกว่ากู้ภัยเนี่ยเป็นคนไปบั่นทอนกำลังใจของเหล่ายูทูบเบอร์

ของเหล่า เอฟ ซี ของท่านก็บั่นทอนกำลังใจของกู้ภัยเช่นกัน
ร้องขอให้หยุดเถอะครับ
หยุดเอาความเป็นความตายของมนุษย์เนี่ย

หากจะช่วยเหลือจริงๆก็ให้ร่วมประชุมกันหารือกัน

ทางกู้ภัยก็ยืนยันว่าคือจริงแล้วก็ยินดีนะคะ
ถ้าลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์จะมาช่วย
แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย
ฝั่งลุงพลและยูทูบเบอร์อ้างว่าเจ้าหน้าที่ผู้จาบั่นทอนอะไรแบบนี้
กู้ภัยยืนยันว่าไม่จริงก็แค่พยายามให้อยู่ในกรอบเท่านั้นเอง
ส่วนคดีน้องชมพู่นายชัยพลก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะ
ก็รอความคืบหน้าทางคดีขั้นตอนของตำรวจกันต่อไปนะครับ